และสำหรับใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ คุณชฎารัตน์โภคัธนวัฒน์จะพาเราไปช็อปไปชิมผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ
ปลอดสารพิษส่งตรงถึงผู้บริโภคเลยนะคะ ซึ่งก็ส่งกันอยู่ที่ตลาดนัดธรรมชาติยักษ์กระโจนสัญจร
เขาจะจัดแบบนี้ทุกสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
ข้าวกล้องมหัศจรรย์หรือข้าวกล้องข้าวเหนียวธรรมชาติสรรป่าตอง
เป็นข้าวธรรมชาติไร้สารเคมีสามารถนำมาหุงรับประทานได้ง่ายค่ะ
ด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าปกตินำมาขายในราคาพิเศษในงานตลาดนัดธรรมชาติยักษ์กระโจนสัญจรค่ะ
ภายในงานรวบรวมผลิตผลปลอดสารพิษจากสวนของชาวนา
ที่ผ่านการอบรมการทำกษิกรรมธรรมชาติจากโครงการธรรมธุรกิจ
แบ่งปันให้คนกรุงสามารถหาซื้อได้สะดวกค่ะ
ใครอยากชอบผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดสารพิษ
ที่นี่ก็มีทั้งผักผลไม้สดจากสวน
หรือสินค้าแปรรูปจากพืชผักหัวคันนา
ไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอดเผือกทอดหรือไอศกรีมข้าวเหนียวก็มีค่ะ
มาลองใช้ชีวิตแบบธรรมชาติแบบนี้ดูนะครับว่า
การที่เรารู้ที่มาของอาหารนะครับว่า
เขาปลูกมาจากไหนปลูกแบบไหนใช้สารเคมีหรือเปล่า
หรือไม่ใช้สารเคมีอะไรที่ก็ใส่ไปมากกว่านั้นนะครับ
ทำให้ผลผลิตมันงอกงามเงอสวยงามนะครับ
แล้วก็เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร
อยากจะรู้วิธีการทำอย่างไรมาร่วมกันที่ตลาดนัดธรรมชาติได้นะครับ
สำหรับใครที่ยังคิดเมนูอาหารจากข้าวกล้องมหัศจรรย์ไม่ออก
ที่นี่ก็มีเชฟฝีมือดีมาแจกสูตรอาหารเมนูเด็ด

เผื่อใครอยากจะนำไปลองทำรับประทานเองดูที่บ้าน
อย่างเมนูนี้ชื่อว่าข้าวผัดหน้าหวานค่ะ
แค่เอาข้าวกล้องข้าวเหนียวมาผัดเนยใส่ผักตามความชอบ
ราดด้วยน้ำคาราเมลผสมเบอร์รี่ กลิ่นหอมเนย
ส่วนรสชาตินั้นสมราคาคุยสุดๆค่ะ
อกจากนี้ยังมีสินค้าอุปโภคอย่างแชมพูสมุนไพรมะกรูด
หรือมะกรูดกานพลูช่วยให้ผมดำเงางาม
หรือสบู่ฟักข้าวบำรุงผิวขาวสดใส
ก็สามารถมาหาซื้อได้ในงานนี้ค่ะ
ช้อปปิ้งเพลินแล้วขอสั่งอาหารและเครื่องดื่ม
มานั่งรับประทานในบรรยากาศชิลก่อนนะคะ
อาหารทุกอย่างที่นี่มาจากสวนเกษตรอินทรีย์ล้วนๆเลยค่ะ
ใครอยากมาเดินช็อปผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษ
ตลาดนัดธรรมชาติยักษ์กระโจนสัญจร
จัดอยู่ในบริเวณโครงการพิกาเดลี่ซอยอ่อนนุษย์
ตลาดเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สามทุ่ม
มีทุกวันเสาร์และอาทิตย์ในสัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน